เมื่อคืนที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็ไปนั่งจดจ้อง

ไปดูพิธีการเชิญต้นตะเคียนขึ้นมาจากบ่อทรายร้างที่จังหวัดอ่างทอง
ค่ะแหมดิฉันเดาได้ตั้งแต่เสียงคุณเริ่มต้น

ต้องโยงเข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอความเชื่อตัวเลขนี่แหละฮะ

ก็เป็นบรรยากาศการนำต้นตะเคียนขึ้นจากบ่อทรายร้างนะฮะ
บริเวณกลางทุ่งนาหมู่สองตำบลบ่อแร่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ก่อนจะมีการเชิญขึ้นมาเนี่ยนะครับ
นายสุนทรมุ่งเขม่นอายุหกสิบปีเป็นกรรมการวัดใหม่โคกมรุม
ก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังว่า
ช่วงเย็นเมื่อวันก่อนได้มีการเข้าทรง
พบว่ามีแม่ตะเคียนเข้าร่างทรง
แล้วก็บอกว่าจมน้ำจมท่าอยู่ในบริเวณบ่อทราย
แล้วก็มีการแสดงปฏิหารนะเป็นคลื่นกลางน้ำลูกใหญ่
ซัดเข้ามาบริเวณชายตลิ่งบ่อซ้ายนี่แหละ
โอ้โหก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าในบ่อทรายแห่งนี้
มีต้นตะเคียนหรือเปล่า
นายสุนทรซึ่งเป็นคนเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
ก็บอกว่าหลังจากมีเหตุปฏิหารนั้นคลื่นซัดมาแบบนั้น
พบว่าเหมือนมีเงาอะไรดำอยู่ใต้น้ำ
ซึ่งเงานั้นเป็นเงาของต้นตะเคียนคุณ
เพราะว่านายสุนทรใช้ไม้แห่ลงไปทิ้มลงไปดู
ปรากฏเป็นอะไรแข็งน่าจะเป็นต้นตะเคียนแล้วก็เป็นจริง
เอาเกลี่ยข้างบนผิวน้ำดู
แล้วก็เอาไฟส่องไปมันเป็นท่อนต้นตะเคียนแน่
ก็เลยขอกำลังนักประดาน้ำดำน้ำลงไปตรวจสอบ
โอ้โหนักประดาน้ำก็มาเลยนะฮะมาดำน้ำลงตรวจสอบเลย
พบว่าเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ประมาณสามคนโอบ
มีความยาวกว่าสิบเมตรนะครับ
ทีนี้แหละครับก็เลยต้องทำพิธีที่จะเชิญต้นตะเคียนนี้ขึ้นมา

กว่าที่รถแบ็คโฮจะดึงจะลากจะเอาท่อนตะเคียนขึ้นมาบนฝั่งได้นะครับ
พร้อมกับนำรถเทลเลอร์ทะเบียน
แปดศูนย์ แปดเก้าเจ็ดเก้า นี่ทะเบียนรถ นะผมเสียงดังไปไหม อืม ค่ะเออ เออ

เพื่อที่จะขนท่อนตะเคียนนี้มาไว้ที่วัดใหม่โคกมรุมนะครับ
ทีนี้ครับตอนเช้ามานักเสี่ยงโชคไม่พลาดเดินทางมากราบไหว้

ซึ่งบางท่านก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องกลับบ้านกันไปก่อนเพราะว่าเคอร์ฟิลล์ใช่ไหม

เช้านี้ก็มาใหม่นะฮะเพื่อที่จะขอเลขขอโชคขอลาบนะครับ
ที่ผ่านมาบริเวณบ่อทรายแห่งนี้นะครับ
ได้มีการนำแม่ตะเคียนทรายเงินและแม่ตะเคียนทรายทอง
ขนาดสามคนโอบแล้วก็ยาวกว่ายี่สิบเมตรขึ้นมาแล้ว

แล้วก็มีการเข้าทรงร่างของนางวันนางามจริง

ที่เรา นำเสนอ ข่าวไปว่าดีเจจ๊ะจ๋ามาที่นี่ อ๋อจำ ได้
และอยู่ก็ร่ายรำเหมือนร้องไห้ด้วยนะครับ
ขณะที่ไลฟ์สดทำพิธีอันเชิญเนี่ยนะฮะ

กลายเป็นข่าวเป็นคราวว่ามีแม่ตะเคียน
แล้วก็ดีเจจ๊ะจ๋าตอนนั้นที่เป็นเหมือนแม่ตะเคียนเข้าร่างเนี่ย
ก็ชูมือชูไม้เป็น

เป็นเลขข้างหนึ่งเป็นสองหรือข้างหนึ่งเป็นสี่อะไรสักอย่าง
แล้วคุณอ่านเนี่ยที่เป็นสองสองอะไรเนี่ย

อย่ากดดันสิอย่ากดดันแล้วนะเนี่ย
งวดนี้อะไรที่เดียวกันนะคุณวัดเดียวกัน
เออคราวนี้คุณผู้ชมลองคิดเอาเองนะคะ

มีเรื่องราวตัวเลขไหมมีจัดให้ต่อค่ะคุณผู้ชม
พาไปดูพึ่งหลวง พึ่งหลวงเนี่ยไปทำรังอยู่ที่รอบเจดี

ว่าปกติเวลาที่พึ่งหลวงเขาทำรังเนี่ย
พึ่งหลวงเขาจะทำรังตามแนวยาวของแสงตะวันใช่ไหม

แต่ว่าพึ่งหลวงที่เนี่ยเขาทำรังแบบขวางแสงตะวันขวางแสงแดด อ๋อ
อันนี้ดิฉันก็แบบเอาเหรออันนี้เพิ่งรู้จริง
เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือองค์พระธาตุเจดีศักดิ์สิทธิ์โบราณค่ะ
อายุเนี่ยหนึ่งพันสามสิบหกปีนะ
อยู่ในวัดป่าศักดิ์คำที่หมู่แปดบ้านหนองหวี
ที่ตำบลท่าวังทองพยาวค่ะคุณผู้ชม
แล้วพึ่งทุกรังเขาบอกว่าลักษณะเนี่ยขวางแสงตะวัน
คือพึ่งหลวงอื่นเขาจะทำรังตามแนวของแสง
เพื่อที่จะหลบหลบความร้อนของแสง
อันนี้ก็แปลกนะเขาบอกว่ามันไม่เหมือนธรรมชาติของพึ่งนะ
ใช่แต่เขาก็จะบอกนะมีทั้งรังเล็กรังใหญ่
ขนาดประมาณสักไม้บรรทัดหนึ่งไปจนถึงรังใหญ่ก็เมตรครึ่งค่ะ
คนที่เขามาที่วัดเนี่ยก็กราบไหว้ขอพร
องค์พระธาตุเจดีโบราณแล้วก็พอแงนขึ้นไปเห็นนี้
แล้วก็บอกว่าโอ้มันแปลกเหมือนกัน
สำหรับพระธาตุเจดีโบราณของวัดป่าศักดิ์คำเนี่ย
เป็นศิลปะประยุกต์ล้านนาขนาดฐานเนี่ยนะคะ
กว้าง สิบห้า เมตร สูง ยี่สิบห้า เมตร
นักเสี่ยงโชคเขาก็เลยอะเดี๋ยวเอาเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคหน่อยละกัน
ทีนี้ดิฉันก็เลยอยากรู้ว่าอ้าวแล้วจะเอาเลขอะไรล่ะ
เลขนี่ไงเลของค์พระธาตุเจดี
อายุเก่าแก่ใช่ไหมอายุหนึ่งพันสามสิบหกปี
เขาก็เลยไปแยกเลยค่ะหนึ่งสามหกอย่างนี้หนึ่งศูนย์สามอย่างนี้
แล้วก็ศูนย์สามหก บางคนเป็นนับรังพึ่งเอาแค่รังพอนะคุณผู้ชม

รังพึ่งเนี่ยนับได้หกรังแล้วก็เอาไปรวมกับเลขท้ายอายุองค์พระธาตุ
เพราะว่าเลขท้ายอายุองค์พระธาตุคือ หนึ่งพันสามสิบหก ปีใช่ไหม
แล้วนับได้หกรังคนก็เลยเอาหกไปต่อท้ายแล้วเขาบอกว่านี่ไงหกหก
มันจะหกหกเหรอเออไม่รู้ ไม่รู้
ไปต่อที่นครนายกหน่อย
มีบรรยากาศเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังง่วนกันเลยค่ะ ครับ
ทำอะไรทำกับข้าวเหรอคะ ไม่ใช่
นี่เขาช่วยกันจับงูนะคะ เพราะว่ามีงูเขียวไม่ได้ตัวเดียว หลายตัว

เนี่ย นี่มันมีเชือกฟงเชือกฟางมีอะไรคือขดปนกับขยะไปหมดเลยอะ
นี่เป็นห้องเช่าที่มีผู้ป่วยติดเตียงอาศัยอยู่ค่ะ
แล้วปรากฏไปเจองูเยอะขนาดนี้ทำรังเลยนะ
ก็กลัวว่า ผู้ป่วยจะได้รับอันตราย ค่ะ
ก็เลยต้องให้อาสากู้ภัยร่วมกระตันยูเข้าไปตรวจสอบ
พอใช้ไฟฉายส่องใต้ตู้โอ้โหงูเขียวขดตัวเป็นกระจุกเลยค่ะ
ก็ต้องใช้อุปกรณ์จัดจับสัตว์เลื้อยเนี่ย
เลื้อยคลานเนี่ยมาคีบงูเขียวตัวแรกออกมา
ตัวแรกความยาวกว่าหนึ่งเมตร แล้วก็ทยอยจับออกมาอีก ครับ
รวมแล้วเนี่ยสี่ตัวความยาวมีตั้งแต่ดูสิคะหกสิบเซนนะ
ไปจนถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนตัวใหญ่อะโดยนำงูทั้งสี่ตัวใส่กระสอบ
นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคืออยู่กันเป็นครอบครัวว่างั้นเถอะ
คืองูเวลามันอยู่กันเยอะมันน่ากลัวนะ

นางสาวโสพิตาทองเขียนอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของห้องบอกว่า
ห้องที่พบงูเขียวนี่มีผู้ป่วยติดเตียงนะ

ก็เลยต้องโทรแจ้งกู้ภัยนะคะฟังเสียงของคนที่เขาไปเจองูหน่อยค่ะ
เดินไปในครัวแล้วเห็นหางมันโผล่ออกมา

ก็เนี่ยมาดูคนป่วยเสร็จแล้วก็จะเดินไป
ตอนที่เราเราเห็นหางมันอยู่ตรงไหนพี่ทีแรก

เห็นแต่หางมันโผล่มาสามหาง

เป็นกระจุกอยู่ อืมตกใจพี่ตอนนั้น เป็นพันกันอยู่ โอ้โหขนลุก เออ

นะ เห็นสามหางแล้วโผล่มาสี่ตัวอ้าวยังไงฮะนคร
จากนครนายกไปดูที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ

บุกบ้านซุกอยู่ใต้หิ้งพระ
ในบ้านของนายบุญน้อมเจ้ยทองอายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงศ์นะครับ
หน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึงทุ่งสงศ์ได้รับแจ้งก็เลยเข้าตรวจสอบครับ
เข้าไปดูพบงูจงอางซุกอยู่ข้างกล่องกระดาษใต้หิ้งพระ
แล้วมันดุร้ายแน่นอนงูจงอางเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการจับดูสิ
โอ้โหมันเลื้อยหนีด้วยนะฮะ
ท้ายที่สุดจับมาได้สำเร็จนะครับ
ก็มันเลื้อยหนีมันหนีไปนู่นบริเวณโคนต้นกล้วยหน้าบ้านนะฮะ
จับสำเร็จได้ก็วัดความยาวได้สี่เมตร

ก่อนที่จะนำใส่กระสอบไปปล่อยป่าธรรมชาตินะฮะ
นายบุญน้อมเจ้าของบ้านคุณอาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าขณะกำลังเปิดประตูเข้าบ้านนะ
เห็นสิ่งผิดปกติบนหิ้งพระภายในห้องโถง
เข้าไปดูใกล้พังงะเลยครับ
เพราะงูเนี่ยตอนแรกมันอยู่บนหิ้งพระเลย
อยู่บนหิ้งพระเลยนอนขดตัวชูคอแผ่แม่เบี้ย
ทีนี้ครับคุณอาบุญน้อมบอกโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
วิ่งถอยออกมาตั้งหลักก่อนแล้วก็คอยจดจ้องดูนะฮะ
ขณะที่จงอางตัวนั้นก็เลื้อยลงมาจากหิ้งพระนะครับ
แล้วก็มาซุกอยู่ข้างกล่องตรงมุมห้อง
แต่ทีนี้ฮะคุณอาบุญน้อมนะบอกว่าเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่แน่นอนเลย
เพราะไม่งั้นจะเลื้อยไปอยู่บนหิ้งพระทำไม เออ ใช่

ทีนี้ครับคนที่ทราบข่าวชาวบ้านชาวช่อง
ก็มาที่บ้านของคุณอาบุญน้อมแล้วก็มาจดบ้านเล็กที่

อ้าวแต่ว่าทีมข่าวของเราไม่เขียนบ้านเลขที่มาให้

แล้วกับอายุของคุณอาบุญน้อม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
นี่เขมือบอีท่าไหนนี่ดิฉันมองไม่ออกแล้วนะเนี่ย
เอาจริง ใช่งูจงอางเนี่ยยาวสามเมตร เคี้ยวกันอยู่นะฮะ
กำลังกลืนงูปล้องทองที่ยาวประมาณเมตรครึ่ง
อยู่ที่ป่าใกล้กับรีสอร์ทในพื้นที่หมู่ห้าตำบลลำทับ
เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาอุปกรณ์ค่ะเป็นไม้ผูกเชือกคล้องจับงูนี่แหละ
จงอางเนี่ยยอมที่จะคายงูปล้องทองออกมา
ทีนี้ก็เลยเอางูทั้งสองตัวใส่กรงเอาไปปล่อยในป่าจุดอื่น
ซึ่งระหว่างนำไปใส่กรงขังไว้ที่ศูนย์กู้ภัยรอนำไปปล่อยป่าเนี่ยนะ
ปรากฏว่างูจงอางตัวเนี้ยเขมือบกลืนงูป้องทองไปอีกครั้งหนึ่ง อ้าว อ้าว

นั่นน่ะสิแล้วเอาไปปล่อยป่าที่เดียวกันอีกหรือเปล่าเดี๋ยวไปเขมือบกันต่อ
ไม่คือตอนที่จับมาได้แล้วจับแยกมาได้รอบแรกแล้ว
พอดันไปใส่กรงเดียวกันนี่คือจบเลยนะเหมือนกับกักที่ให้มันกินได้เลย
ซึ่งเขาบอกว่าพฤติกรรมที่งูจงอางมันกินแบบนี้มันก็ปกติแหละ
เพราะงูจงอางเนี่ยมันเป็นงูที่ชอบจับงูด้วยกันกินเป็นอาหาร